ที่จังหวัดกาลสินค่ะชาวบ้านบอกว่า
ผู้ใหญ่สวยโหดมากถึงมากที่สุด
แล้วมีการตั้งคำถามด้วยนะคะว่าเอ๊ะมันใช่หรือเปล่า
คุณผู้ชมเดี๋ยวบอกก่อนผู้ใหญ่สวยเนี่ยไม่ใช่หมายความว่ารูปร่างหน้าตาสวย
เขาชื่อสวยอ๋อเป็นผู้ใหญ่สวยค่ะเหตุการณ์เนี่ยมัน
งานมหรสบที่กาลสิน
แล้วปรากฏว่ามีหมอลำเขาก็มาแสดงตามปกติวัยรุ่นสองคนทะเลาะกัน
ผู้ใหญ่สวยขึ้นเวทีเลยค่ะไปจับไมค์
พยายามที่จะเรียกเจ้าหน้าที่มาห้ามปลามควบคุมสถานการณ์
ดูเหมือนว่าจะดีแต่ชาวเน็ตบอกว่าไม่สบายใจติดอยู่นิดเดียว
เพราะตอนที่เจ้าที่เข้ามาระงับเหตุ
มีการใช้เท้าเหยียบไปที่ใบหน้าของวัยรุ่นคนนั้นด้วย

เอามานอนกันเลย ออกมานอนเลย เอามาเลย เอาเลยนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องได้เสียค่ามารับกันสัตว์เอาเลย เจ้าหน้าที่มีคักคักนี่ เฮ้ยโท มันเป็นลูกบ้านของแม่เนี่ยเอามาเลยแม่

เราก็นึกว่าผู้ใหญ่ขึ้นไปจับไมค์จะไปห้าม

เออนี่เป็นจังหวะที่ขอโทษขอโพยในงานนะคะ

แล้วมีคนเอามาแชร์ต่อในโลกออนไลน์ค่ะ
ผู้ใหญ่ถือไมค์บนเวทีหมอลำสั่งให้ตำรวจชุมชน
และชรบชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
พาตัวผู้ชายคนหนึ่งซึ่งมีเรื่องทะเลาะวิวาดกัน
มาที่บริเวณหน้าเวทีหมอลำ
ผู้ชายคนนั้นน่ะพยายามขัดขืน
ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่ต้องกดตัวลงกับพื้น
และจุดนี้แหละค่ะที่ชาวเน็ตเขาไม่สบายใจ
คือเจ้าหน้าที่ใช้เท้าเหยียบไปที่หน้าของผู้ชายคนนั้น
คุณดูสิเจ้าหน้าที่สี่ห้าคนรุมผู้ชายคนเดียว

ถึงขั้นต้องใช้เท้าเหยียบหน้าแบบนี้นะคะ
พอคลิปนี้ถูกแชร์มาผู้สื่อข่าวเองก็ไม่สบายใจ
เราเองก็ไม่สบายใจลงพื้นที่ไปตรวจสอบกันหน่อย
จุดเกิดเหตุเนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านท่าแสงตำบลลำพานอำเภอเมืองกาลสิน
ไปพบผู้ใหญ่สวยภูธมนาคเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านท่าแสง

ผู้ใหญ่สวยคนนี้เล่าให้เราฟังบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึกของวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
คือมีการแสดงหมอลำซิ่งในงานอุปสมบท
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษตามประเพณี
แล้วก็มีการจัดมหรสบต่างนี่นะคะ
คนมาร่วมงานก็เยอะและส่วนใหญ่ก็เป็นญาติโกโหติกา

เกิดเหตุทะเลาวิวาสกันระหว่างวัยรุ่นสองคนหนึ่งต่อหนึ่ง
บริเวณหน้าเวทีเธอก็เลยตัดสินใจขึ้นไปเลย
จับมือค่ะมือถือไมค์ไฟสองหน้า
พูดบนเวทีเพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยระงับเหตุ

ซึ่งผู้ก่อเหตุก็เป็นลูกเป็นหลานเธอทั้งนั้น
เอาล่ะคุณผู้ชมฟังเสียงแกหน่อยนะคะ ไม่มีไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเลยเพียงแต่ว่า ไปอันกินเหล้าเมาไปเตะกวนเราก็เลยเอากันเลยครอบครัวเมาทั้ง ทั้งสองฝ่ายเมาคือกันเมาตั้งแต่รถแห่กลางเว้น ติดพันมาแต่รถแห่ ค่ะก็เลย หลังเกิดเหตุมีใครไปแจ้งความร้องเรียนใครไหมฮะ ก็ยังไม่มีเลยได้ยินว่าจะไปร้องเรียนร้องเรียนเขาก็ต้องไปตามกระบวนการมัน
การที่เราเป็นในฐานะเจ้าภาพ
เพราะว่าเจ้าภาพเขาก็อยากให้พี่น้องม่วน
ก็หันมาทะเลาวิวาสมันก็ห้ามกัน
พวกเจ้าหน้าที่ท่านได้รับมารักษาความปลอดภัย
ท่านก็อยากทำให้หน้าที่เพื่อนให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
ผู้ใหญ่สวยนี่แกเป็นเจ้าภาพด้วยเนาะ
คนที่ถูกเอาตัวมา
แล้วก็เท้าเหยียบหน้านั่นก็ลูกหลานแกนะคะ

ในอำเภอเมืองกาลสินคุณสมเจต
เต็งมงคลบอกว่าได้รับรายงานแล้ว

หากมีการแสดงหมอลำหรือมหรสบ
จะต้องมีการประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจไปดูแลความสงบเรียบร้อยทุกงาน
และมีการรณรงค์งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย
ฉันว่าไอ้รณรงคดเครื่องดื่มแอลกอฮอลมันยาก
หาวิธีการอย่างอื่นน่าจะง่ายกว่านะคะ
เอาล่ะสาเหตุเนี่ยจริงต้นต่อมาจากเมาไง
ไม่ได้สติพอดื่มแล้วมันเหิมมันเกลิมไง
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าดื่มมาตั้งแต่ช่วงกลางวันแล้ว ใช่
นี่กลางคืนแล้วยังไม่หยุดดื่มเลยนี่แหละเป็นต้นเหตุนะคะ